ไปนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องราวของโควิดอยู่นะคะ
เกิดขึ้นในพื้นที่ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร
เรื่องของเรื่องมันมีลายกลุ่มหลุดออกมา
ว่าฝ่ายหนึ่งเขาไปกล่าวหาอีกฝ่ายนึงว่าอาจจะติดโควิด
ทีนี้ก็เลยมีการนัดมาเคลียร์กันคุณผู้ชมค่ะ

เหตุการณ์มันบานปลายอะค่ะเหมือนคลิปนี้เลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำพ่อกู อะไร อะไร พ่อพอแล้ว

เดี๋ยวหยุดเอง พ่อพอแล้ว กลายเป็นฝั่งนั้นก็ตบเอาฝั่งนี้ก็ต่อยอ้าว
เนี่ยค่ะเป็นเป็นคลิปที่แบบตอนแรกเนี่ยสองสาวนี่เขาตบกันนัวอยู่
และเหตุการณ์เนี่ยกลายเป็นบานปลายกลายเป็นอีกวงหนึ่ง
เกิดขึ้นมาระหว่างชายสูงอายุที่จะเข้าไปห้ามกับแฟนหนุ่มของคู่กรณีที่สาวหมัดใส่เนี่ยนะคะ
กลายเป็นสองวงเลยที่กลายเป็นมีปัญหาตบตีกันไป
นี่รุนแรงทีเดียวอะ
คุณผู้ชมมาฟังกันต่อว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง

เหตุการณ์นี้นางสาวทิพวันพิมพันธ์ดีหรือว่าปุ๊ก
อายุยี่สิบแปดปีสาวเสื้อสีกรมท่าในคลิปเนี่ยนะคะ
เขาเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
สาวเสื้อขาวคู่กรณีเนี่ยคือนางสาวเม

พร้อมพวกอีก ห้าถึงเจ็ด คนก็บุกเข้ามา

เรื่องย้อนไปหกเดือนก่อนเลยนะคะ

ภายในกลุ่มเพื่อนที่รู้จักกัน
จากนั้นเมย์ก็เกิดอาการไม่พอใจ

ปุ๊กเนี่ยเดินทางไปที่บ้านเมย์แต่ไม่เจอนะคะ
แล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นระหว่างตบกันเนี่ยพ่อของปุ๊กก็เดินเข้าไปห้าม
แต่กลับถูกแฟนของเป็นแฟนหนุ่มของเมย์เนี่ยที่ใส่เสื้อแขนกุดสีดำแล้วก็นายโอ๊ตเนี่ยนะ
เนี่ยนะ กดสีดำเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ในโอ๊ตอีกคนนึงเนี่ยนะ ผลักแล้วก็ทำร้ายพ่อของปุ๊กจนบาดเจ็บ
เธอก็เลยอยากให้ตำรวจเอาผิดนะคะที่มาบุกรุกแล้วก็มาทำร้ายพ่อของเธอด้วย
ทีมข่าวสอบถามไปที่เมย์ค่ะเจ้าตัวยังไม่พร้อมที่จะตอบคำถามใด
มีเพียงในโอ๊ตที่บอกว่ารู้จักกับผู้หญิงทั้งสองคนก็อยากให้ทั้งคู่ในจบปัญหากัน
ก็เลยพาเมย์ไปเคลียร์ที่บ้านของปุ๊กเท่านั้นเองค่ะ
ส่วนกรณีที่บอกว่าทำร้ายคนแก่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้าย
เพียงแค่ห้ามไม่ให้เข้าไปยุ่ง อันนี้เป็นเรื่องของทั้งสองสองฝ่ายนะ
ทีนี้มาดูคดีความกันบ้างตำรวจว่ายังไง
เรื่องคดีความเนี่ยตำรวจสนดอนเมืองเนี่ยนะคะมีการแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ฐานร่วมกันทะเลาะวิวาทส่วนเรื่องที่ปุ๊กจะดำเนินคดีข้อหาบุกรุกกับเมย์เนี่ย
ตำรวจจะมีการเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งค่ะ
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
รอดูนะว่าจะมีการเจรจาคุยกันได้หรือเปล่า
จริงมันเรื่องเล็กน้อยมากเลย
แค่กล่าวหากันถ้าไม่ได้ติดผมว่ายังจมูกโชว์เลย
แต่เรื่องแบบนี้ก็อย่าไปล้อเลียนไปกล่าวหาใครว่าเขาติด